ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ที่ชนบุรีเหมือนกันนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
สระว่ายน้ำของหมู่บ้านแห่งหนึ่งจะเห็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คือแขนขาจะไม่ค่อยมีแรงนะคะ
คือต้องใช้มือยกขาของตัวเองสองข้าง
เพราะว่าขาท่านไม่มีแรงนะคะ ครับ
สักพักนึงพอนั่งได้ที่ขอบสระ

แต่ตอนลงไปในน้ำแล้วเนี่ยเหมือนว่ายน้ำอยู่แป๊บหนึ่ง
เหมือนพยายามจะไหว้อยู่แป๊บนึงค่ะคุณผู้ชมพี่อุ๋ยค่ะ

เผินแบบนี้เหมือนเอ๊ะท่านอยากจะเล่นน้ำหรือเปล่าหรืออย่างไร

แต่สุดท้ายคือจมน้ำเสียชีวิต

เวลาประมาณห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีค่ะ
นี่ค่ะจังหวะที่ท่านจมน้ำไป

คนดูแลสระว่ายน้ำของหมู่บ้านเขาไม่อยู่
ก็เลยไม่มีใครเห็นไม่มีใครทันได้ช่วย
ตำรวจสพบวินไปตรวจสอบ
หมู่บ้านนี้อยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาชนบุรี
คุณป้าท่านนี้ชื่อว่าคุณป้าลาวัลสับโพอายุห้าสิบ
ลอยคว่ำหน้าอยู่ในสระน้ำเสียชีวิตนะคะ

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าคุณแม่

แต่เมื่อวานนี้น้อยใจคนในบ้าน
ไม่รู้ว่าใช่สาเหตุนี้หรือเปล่านะ
ที่พยายามจะใช้วอคเกอร์ค่ะ
พยุงตัวเองออกมาจากบ้าน
แต่ตอนนั้นตอนที่คุณแม่ออกมาจากบ้าน

เพราะคุณแม่ก็ไปนั่งเล่นนอกบ้านอยู่บ่อย
ก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
คนในบ้านก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้ออกไป
แต่คราวนี้ออกไปนานผิดสังเกต
คนในบ้านก็เริ่มร้อนใจว่าทำไมยังไม่กลับกันสักที

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอมารู้อีกทีคือเช้าเลย
คนดูแลสระว่ายน้ำมาบอกว่ามีศพผู้หญิงลอยอยู่ในสระว่ายน้ำ

ตำรวจก็เลยบอกว่าสงสัยสาเหตุเรื่องของการน้อยใจคนในบ้านหรือเปล่า ครับ
ก็เลยออกไปคนเดียวลงสระน้ำคนเดียว
พยายามจะเล่นน้ำอยู่คนเดียวแต่ด้วยความที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็เลยพลาดจมน้ำเสียชีวิต
หรือไม่แน่ใจว่าท่านพยายามที่จะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่ก็ต้องนำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
แล้วก็หลังจากนั้นให้ทางครอบครัวนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ